จอดดิจอดดิมอเตอร์ไซคันนี้ แล้วเอาปืนมานะไหนถอดหมวกดูหน่อยดิใช่หรือเปล่า เออ
อ่าไม่ใช่ไป คุณผู้ชมแก๊งวัยรุ่นสามคนทำแบบนี้แล้วคุณผู้ชมว่าสุดท้ายโดนตำรวจรวบไหมอะคะ
ครับ
ปืนปืนปืนอยู่ตรงนั้นปืนปืนอยู่ซ้ายมือปืนอยู่ซ้ายมือนอนลงไป นอนลงไป
แต่นี่ตำรวจตะโกนจอดจอดแล้วซ้อนสามเห็นป่ะดอม
หันมาแบบนี้มีการยกมือให้ตำรวจด้วย
ตำรวจก็โอ้โหกวดใหญ่เลยอะค่ะ

สุดท้ายก็รวบตัวได้ทั้งสามคนเลยนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสนสายไหม

ที่ซ้อนสามนั่นน่ะเป็นแก๊งวัยรุ่น
เอาอาวุธปืนนะไปจี้ชาวบ้าน

จอดพอจอดเสร็จเอาปืนไปจี้

ใช่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
นี่ค่ะตำรวจนะคุมตัวได้สามคน

ใช่เอาสิบเจ็ดก่อนนายสรรพงศ์ค่ะ

อีกคนนึงในฟลุ๊กศิวกรอายุ สิบเก้า
เจอเป็นปืนไทยประดิษฐ์สามกระบอกมีกระสุนด้วย
นี่ไปจับได้ตรงผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่งนะคะ
สักสองทุ่มช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาออกตรวจ
แล้วไปเจอผู้ชายคนหนึ่งโอ้อันนี้อาวุธปืนนะคะ
ที่ไปเอามาได้
ตำรวจเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปี

ผมโดนในแก๊งวัยรุ่นเอาปืนมาจี้
บังคับให้ผมจอดรถแล้วสั่งให้ผมถอดหมวกกันน็อกด้วย
ขอดูหน้าว่าผมใช่พวกอริของเขาหรือเปล่า
พอเขารู้ว่าผมไม่ใช่ถึงปล่อยตัวผมมา
และไม่ได้ทำกับผมคนเดียวด้วยนะหลายคนก็โดนแบบนี้
ตำรวจวอเลยค่ะประสานกันให้ช่วยสกัดจับ
จนเจอแหม่วัยรุ่นทั้งสามคนนี้
แล้วสามโจว่ายังไงน้องพอโดนรวบตัวได้

ก็ผมโดนฝ่ายตรงข้ามฝ่ายอริมันไล่ยิงผมก่อน

ใช่ผมจะตามล่าหาพวกมันว่าอยู่ไหน
ผมก็เลยเออพกปืนแล้วปืนเอามาจากไหนน้อง

ผมไปจำรถผิดคันพี่คนนั้นที่เขามาบอกตำรวจนั่นแหละ
ผมคิดว่าเป็นอริผมก็แค่จะขอดูหน้า
ตำรวจดันมาเจอซะก่อนเนี่ยนะคะ
แหมเบื้องต้นทั้งสามคน
โดนแจ้งข้อหาค่ะมีและพกพาอาวุธปืน

บังคับขู่เข็นให้ผู้อื่นตกใจกลัวก็ต้องนำตัวแยกดำเนินคดีละค่ะคดีที่อายุเกินสิบแปดปีก็ต้องไปนอนห้องขังเนาะแล้วก็ที่อายุสิบเจ็ดอันนี้ก็ต้องให้สถานพินิจรับตัวไปดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ ครับ